บางคนบอกว่าเขาก็กรอกข้อมูลเขาถูกแล้วนะแต่ทำไมตอนกรอกก็ยังบอกมันมันผิดมันผิดอยู่
เขาก็ตรวจของเขาดีแล้วนะหมายเลขต่างเนี่ยนะคะคือมันมันมี มันมันมี ข้อบกพร่อง
หรือข้อผิดพลาดอะไรในตัวระบบไหมคะที่อาจจะเกิดขึ้นได้กับคนที่ไปลงทะเบียนนะคะ
ในส่วนของบัตรประชาชนนะข้อมูลบนบัตรประชาชนที่ต้องกรอกลงทะเบียนเนี่ยมีอยู
มีอยู่หลายข้อมูลด้วยกัน แล้วก็จากการที่เข้าไปตรวจสอบในระบบเนี่ยนะครับ
ว่าเอ๊ะทำไมพี่น้องประชาชนที่มาลงทะเบียน แล้วข้อมูลบัตรประชาชนเนี่ยทำไมมีข้อผิดพลาดเยอะ
ระบบเกิดข้อผิดพลาดจริงหรือเปล่านะครับ ซึ่งหลังจากที่เข้าไปตรวจสอบแล้ว ค่ะ
เนี่ยต้องขอเรียนอย่างนี้ว่ามีหกเหตุผลหลักนะครับจากข้อมูลที่กรอกบนบัตรประชาชน
แล้วเกิดข้อผิดพลาดไม่สมบูรณ์ในท้ายที่สุดนะครับ
เหตุผลข้อที่หนึ่งนะครับเกิดมาจากการกรอกชื่อที่ผิดนะครับตัวสะกดที่ผิด
นะครับนะอันนี้เป็นเหตุผลหลักเลยข้อที่หนึ่งเหตุผลหลักข้อที่สอง
คือการกรอกนามสกุลนะครับที่ไม่ตรงกับตามที่ระบุไว้บนบัตรประชาชน
ยกตัวอย่างเช่น บางทีนามสกุลของเราเนี่ยมันอาจจะมีวรรคตรงนั้นวรรคตรงนี้
ปรากฏว่าตอนกรอกลงทะเบียนเนี่ยไม่ได้เว้นวรรคตามที่ระบุไว้บนบัตรประชาชน
เห็นภาพไหมครับนะตรงนี้ก็ถือว่าไม่สมบูรณ์
นะครับนะก็ขออนุญาตย้อนกลับไปตรงข้อแรกก่อนเรื่องของชื่อ นอกจากจะสะกดผิดนะครับ อีกอีกอันนึงเนี่ยที่ทำให้พี่น้องประชาชนลงทะเบียนไม่สำเร็จก็คือว่า
พี่น้องหลายๆคนเนี่ยมีการใส่สรรพนามนำหน้าลงไปด้วย เช่นนาย นางสาว นายแล้วก็ค่อยมาชื่อ
ตรงนี้บอกเลยว่าไม่จำเป็นต้องลงสรรพนามครับใส่ชื่อตรงๆได้เลย นะครับฝากเอาไว้

นามสกุลหากมีวรรคนะครับนะ
ต้องมีเว้นวักตามบัตรประชาชน

ค่ะ ดร ชาญกฤษคะขออนุญาตแทรกนิดเดียวค่ะ เหตุผลข้อ ที่สาม

เข้าเป้าแล้วเราเดี๋ยวเราต้องโฆษณาก่อนค่ะ

นะครับก็คือในเรื่องของหลังบัตรประชาชน

มันเป็นตัวเลขศูนย์หรือว่าตัวพยัญชนะตัว

นะครับก็คือบนหน้าบัตรประชาชน

อาจจะมีการใส่สลับตำแหน่งกัน
ผลข้อสุดท้ายบัตรประชาชนของพี่น้องเนี่ย

และนำนำนำมากรอกทะเบียนในโครงการโครงการ

เลขศูนย์กับพยานชนะตกลงยังไงคะ

บางทีพี่น้องอาจจะใช้บัตรประชาชนมานานแล้ว

ศูนย์หรือว่ามันเป็นตัวพยัญชนะภาษาอังกฤษ
ที่พี่น้องสับสนแล้วก็

บัตรหมดอายุ คือเท่ากับ

ข้อมูลไม่มีไม่มีปรากฏขึ้นในในในใน

ก็เลยไม่ไม่ไม่ยืนยันตัวตน
ครับ ประเด็นเนี่ย แล้วต้องไปทำยังไงคะดรคะ

เหตุผลดังกล่าวเนี่ยตอนนี้ก็ประสานความร่วมมือ

โลมให้กับพี่น้องประชาชนผ่านมาตรการ
เราไม่ทิ้งกัน ดอทคอม เป็นกรณีพิเศษนะครับ
เร่งด่วนเลยนะครับ ตอนนี้เนี่ยกระทรวงการคลัง

คือคือแปลว่าอะไรคะก็ใช้บัตรหมดอายุกรอกได้หรือ
ว่าต้องไปทำบัตรใหม่อย่างรวดเร็วคะ สามารถครับเป็นการชั่วคราว ผ่านผ่าน

ครับผมอ๋ออันนี้รวมให้แล้วครับ
อ๋อจะบอกว่าคือก่อนหน้านี้มันอาจจะมีปัญหาเรื่องบัตรหมดอายุถูกไหมคะ

แต่ทีนี้พอหลังเนี่ยอย่างตอนนี้เราคุยกันถ้าสมมุติใครบัตรหมดอายุอยู่
ยังยังไม่ต้องรีบไปทำใหม่คือใช้ของเดิมได้ถูกไหมคะ
อนุโลมให้นะครับใช่ครับถูกต้องครับ